คุณผู้ชมคะเรื่องของสายสัญญาณต่างสายเคเบิ้ลสายโทรศัพท์ที่มันห้อยลงมา
แล้วก็ทำให้เกิดประสบอุบัติเหตุมันมีหลายเหตุการณ์จริง
มีสองที่นะคะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐมกับที่จังหวัดตรัง

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนสายสวนตะไคร้ตำบลนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
เนี่ยค่ะลงไปนอนสลบคาถนนอาการสาหัสเลยนะ
คนเจ็บชื่อว่านางสจีรัฐพัดศรพิสุทธิกุลอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เป็นคนนครปฐมนี่แหละค่ะสลบแน่นิ่งหมดสติอยู่กลางถนนเลย
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงสองสี่ศูนย์แปดนครปฐมก็ล้มอยู่ข้างๆตรงนั้นนะคะ
ศีรษะของคนเจ็บเขาใส่หมวกกันน็อกนะคะ
แต่ว่าที่ตัวเนี่ยค่ะมีสายเคเบิ้ลสีดำพาดผ่านลำตัวอยู่
แล้วมันก็ไปคล้องอยู่ที่แฮนด์รถจักรยานยนต์ด้วยอะค่ะ
คือตรงนี้เหมือนกับสายเคเบิ้ลขาด ยาวสักประมาณสิบเมตรได้
แล้วมันไปพันกับแฮนด์รถจักรยานยนต์จนรถเขาล้มอะ
ตำรวจสพมนครปฐมก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะ
ลูกสาวของคนเจ็บค่ะชื่อว่านางสาวธัญนันพัดศรพิสุทธิกุลอายุ
สิบเก้า เล่าให้ฟังว่าแม่ก็เป็นแม่ค้าขายยำตามตลาดนัดนะคะ
ตอนเช้าก็ขี่รถออกมาจะไปเปิดร้านขายที่ตลาดนัดอยู่หลังโรงแรม
พอออกไปสักพักหนึ่งลูกแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมออกไปนาน
โทรหาแม่แต่คนที่รับสายเป็นพยาบาล
บอกว่าแม่อยู่โรงพยาบาลนครปฐมแม่เนี่ยต้องเอ็กซาเรย์เลยนะคะ
เพราะว่าอาการสาหัสลูกสาวก็รีบไปบอกพ่อแล้วก็รีบไปโรงพยาบาล
ตอนไปที่โรงพยาบาลแม่ยังสลึมสลืออยู่เลย
พูดไม่ได้ไม่สามารถเล่าอะไรให้ฟังได้
ลูกสาวก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในเพจข่าวสารนครปฐม
เพื่อถามหาคนเห็นเหตุการณ์ก็เลยมีพลเมืองดีอะค่ะ
ที่เขาเห็นเหตุการณ์เอาภาพถ่ายที่เกิดเหตุมาให้ดู
แล้วก็เล่าให้ฟังพลเมืองดีบอกว่า
พลเมืองดีขี่รถตามหลังแม่มา
แล้วเห็นว่าแม่ของเธอเนี่ยขี่รถมาแล้วก็ผ่านสายเคเบิ้ล
สายมันขาดนะคะแล้วรถก็วิ่งอยู่เยอะเลย
สายเคเบิ้ลมันเลยปลิวดูสิ
ปลิวมาเกี่ยวที่แฮนด์รถจักรยานยนต์ของแม่เธอ
แล้วรถก็ล้มไปเลยแม่สลบเลยนะคะ

อาการล่าสุดตอนนี้มีแผลที่หัวเข่านะคะ
ใบหน้าแถบขวาเนี่ยปูดบวมทั้งแถบเลย
มีรอยเขียวช้ำดวงตาฟกช้ำอาการยังสาหัสนี่

นายสถาพรธรรมกลางอายุห้าสิบสามปี

สายโทรศัพท์สายเคเบิ้ลที่ตำรวจยึดไว้เนี่ย
เจอแล้วเจ้าของสาย
ทางบริษัทก็เลยบอกว่าเดี๋ยวดูแลรับผิดชอบ

สาเหตุก็คือสายมันขาดนะคะ
อาจจะเกิดจากรถบรรทุกไปเกี่ยวสาย
สายขาดแล้วรถบรรทุกไปเลยไง
ก็ทิ้งสายให้มันห้อยอยู่ข้างเสาอะ
แล้วลมแรงฝนตกหนัก
สายที่มันห้อยก็เลยถูกพัดปลิวไปปลิวมาไปเกี่ยวแฮนด์

เขาก็เลยส่งฝ่ายช่างไปแก้ไขให้แล้ว

ใครเห็นว่าสายเคเบิ้ลมันขาด

ส่วนที่จังหวัดตรังก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ

นายปัญจพลแก้วสุวรรณอายุยี่สิบเอ็ดปี

สายโทรศัพท์ห้อยลงมาฟาดเข้าที่ใบหน้า
ตอนขี่จักรยานยนต์เหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่สิบสองมิถุนายนนะครับ
นายปัญจพลบอกว่าช่วงนั้นประมาณสี่ทุ่ม
เขากับแฟนก็ขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ระหว่างทางขี่มาถึงสามแยกไฟแดง

ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาเมืองเพชร
จักรยานยนต์ของเขาไปเกี่ยวเข้ากับสายโทรศัพท์

ห้อยระยงระยางมันลงมาขวางถนน
เขาก็มองไม่เห็นมันสี่ทุ่มกว่า
ว่ามีสายโทรศัพท์เนี่ยห้อยมาขวางถนนอยู่
รู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือสายโทรศัพท์

แล้วเข้าที่ตาสองข้างเลยนะฮะ
โชคดีที่ตอนนั้นเขาขี่จักรยานยนต์
เร็วแค่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็เลยควบคุมรถได้ไม่ให้ล้ม
ก็มีบาดแผลระหว่างร่องดวงตาทั้งสองข้าง

แล้วตาข้างซ้ายของเขาอะ
คือเขาพิการอยู่แล้วนะครับ

มันก็อักเสบบวมแดง

รณ์และอยากให้บริษัทเจ้าของสายโทรศัพท์มารับผิดชอบและ

หลังเกิดเหตุในคืนนั้นเขาไปทำแผลที่โรงพยาบาลเสร็จ ก็
ไปแจ้งความไว้ที่สพศิเก่าเพื่อฟ้องร้องกับเจ้าของสายที่
ทำให้เขาบาดเจ็บตำรวจแนะนำว่าให้ไปฟ้องเอาเรื่องกับ
บริษัทเจ้าของสายโทรศัพท์นะครับ ซึ่ง นายปัญจพลบอกว่าไม่
อยากเสียเวลาเดินทางไปเอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ก็ขอร้องเรียน
สื่อก็แล้วกัน ไปถึงบริษัทที่เป็นเจ้าของสายโทรศัพท์
ให้มาแก้ไขสายในจุดดังกล่าวไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับคนอื่น
อีกซึ่งหนุ่มผู้บาดเจ็บก็พาทีมข่าวของเราไปตรวจสอบจุด
เกิดเหตุนะครับพบว่ามีบริษัทสี่บริษัทที่เป็นเจ้าของสาย อาจจะ
เป็นสายสื่อสารหรือว่าสายโทรศัพท์นี่แหละ รวมกันอยู่สี่บริษัทตรง ค่ะ
เสาตรงเนี้ย วันนี้ทางบริษัทบางบริษัทก็มาเก็บสายที่กีด
ขวางถนนแล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งใหม่ให้เรียบร้อยแล้วเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ของบริษัทให้ข้อมูลว่าจากการตรวจสอบในช่วง
คืนวันเกิดเหตุมีรถพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกเรือบรรทุกขนาด
ใหญ่วิ่งผ่านมาแล้วความสูงของเรือที่เขาเรียกเรือบาสอะมัน
ไปเกี่ยวสายโทรศัพท์ สายก็เลยห้อยลงมาขวางถนน แล้วนี่ฮะนาย
ปัญจพลก็ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดีโอ้โห
คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอยากจะเรียกร้องความเสียหาย

แต่อยากให้รับผิดชอบมาเก็บให้เรียบร้อย